คลิปนี้หรือยังเขาแชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียล
กรณีที่ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์
แล้วมีตำรวจเนี่ยเกาะเป็นสไปเดอร์แมนล็อกท้ายเลย
เนี่ยเป็นพาดหัว ขี่ตามไปใช่ค่ะ
หนุ่มซิ่งจักรยานแหกจักรยานยนต์แหกด่าน
แล้วตำรวจเป็นไงคะกระโดดติดล็อกคอแบบนี้
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยแล้วก็ลุ้น
ดูซิว่าเขารอดหรือไม่รอดค่ะ ครับ

หน้าแดงหมดเลยอะ ว่าหลมมึงเชื่อกู
เดี๋ยวตำรวจจะเจ็บเนี่ย
อะไรครับเนี่ย กูว่าเหรียญล้ม
มึงไม่ปิด ไม่ปิดกุญแจ

ยเอา เอา

เอาลงซัดหัว เอารถล้ม

นี่คือใคร คนร้ายรอด ตำรวจแทบขิดนะ แทบ สู่ขิด คือคนคนร้ายรอดเออ คุณ แล้วเห็นไหม
กลัวว่าเดี๋ยวรถจะล้มแล้วตำรวจจะอันตราย
ใช่ค่ะแล้วก็รถล้มจริงไง
แต่แหมจังหวะไอ้ที่รถล้มนั้นน่ะมันชุลมุนชุลเกกันอยู่
คนร้ายเสื้อน้ำเงินก็เลยขี่หนีไปได้

จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะคืออยู่ตรงริมถนนผนโยธินขาเข้า
ที่ปากซอยโรงเรียนทองภูลอุทิศ
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรพยายามนะ

แต่สุดท้ายคนร้ายก็หนีขึ้นสะพานข้ามทางรถไฟมุ่งหน้า

คุณช่วงนี้เราเห็นข่าวการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ

นี่มีข่าวสองข่าวแล้วนะช่วงนี้
ทีนี้เราก็เลยไปถามผู้กำกับสพประตูน้ำจุลาลงกรณ์ค่ะ
เพราะว่าคลิปนี้ คนแชร์ไปนะ

เกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ยุทธวิธีในการจับกลุ่ม
ส่วนคนเห็นคลิปแค่นี้ก็จะถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมตำรวจต้องไปกระโดดเกาะรถคนร้ายแบบนั้น
นี่ไงแล้วไปล็อกคอรถคนร้ายขนาดนั้นเลยหรือ
ผู้กำกับเขาอธิบายแบบนี้จริงตำรวจตั้งด่านตรวจยาเสพติดค่ะ
มอเตอร์ไซคันนี้เขาต้องสงสัยตำรวจก็เรียกตรวจแหละ
ปรากฏว่าคนร้ายโยนถุงบางอย่างทิ้งแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีเลย
ในถุงนั้นอะไรอะเป็นยาบ้าร้อยเมตรคุณผู้ชม
แล้วตำรวจเนี่ยนะก็เลยพยายามขึ้นคล่อมกระโดดท้ายนั่นน่ะ
แล้วก็ตามไปด้วยเลยกะจะหยุดคนร้ายแต่หยุดไม่ได้
หยุดไม่อยู่ฮะนี่ตำรวจอีกสองนายก็ขี่แล้วก็ซ้อนท้ายเพื่อไปสกัดเหมือนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ และนี่ผู้กำกับบอกนะ ในคลิปอะอาจจะดูเหมือนกับตำรวจไม่เด็ดขาดใช่ไหม สามนายเนี่ยเอาไม่อยู่นะ
แต่จริงอันนี้เป็นไปตามยุทธวิธี

เพราะว่าจังหวะนั้นตำรวจดูแล้วว่ามันไม่ปลอดภัยแน่
ก็เลยทำให้ต้องกระโดดลงจากรถนะคะฟังผู้กำกับค่ะ

ไม่ได้รับบาดเจ็บฮะ ไม่ได้รับบาดเจ็บครับ
ก็มีตอนอย่างที่เห็นภาพก็มีรถเราล้ม
ตรงที่สะพานข้ามรถไฟนิดหน่อยนะครับ

ทะเบียนรถก็อยู่ระหว่างตรวจสอบแต่ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วเนี่ย
เอ่อ เท่าที่รับรายงานเนี่ยปรากฏว่าน่าจะเป็นทะเบียนไม่ตรงกับ ที่คนร้ายใส่นะครับ

แล้วยังไงคุณคนร้ายหลุดรอดไปได้ต้องไงฮะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดใช่ไหม

ปรากฏว่าเขาไปดูทะเบียนทะเบียนเป็นทะเบียนปลอมด้วยนะ
ไปไล่กล้องวงจรปิดว่าเขาหนีไปในเส้นทางไหน

ทีวีของเราเจาะประเด็นนี้นะฮะเดี๋ยวติดตามในข่าวเย็นไทยรัฐ
กับไทยรัฐนิวโชว์นะ โอ้โห ใช่
คุณดูสิเกือบจะสู่ขิตเกือบจะล้มกันหมดนะฮะ